สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
เพราะว่าตอนนี้เองมีหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองก็คือพายุนั่นเอง
พายุลูกนี้นั้นมีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
เป็นอย่างไรเรามาติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ

สถานการณ์ฟ้าฝนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

หย่อมหนึ่งอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศลาวนะครับ

โดยกลุ่มฝนนั้นจะเคลื่อนที่นะครับ
ตามทิศทางของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ค่อยเคลื่อนผ่านหย่อมฝนที่อยู่พม่า

บริเวณประเทศลาวก็ทำให้จุดดังกล่าวนั้น

และแน่นอนครับพายุหนึ่งลูกที่น่าจับตามองตอนนี้

จะสามารถพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความเร็วลมสูงสุดเนี่ยนะครับ

มีทิศทางผ่านมาบริเวณทางตอนบนนะครับ

ก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศเวียดนามและลาวต่อไป

กันว่าจะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือแล้วก็ต้องจับตากันดูนะครับ

ชาวเหนือฝั่งที่ติดกับลาวรวมไปถึงในภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาว
เฉพาะบริเวณทางตอนบนคือจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ก็จะพบว่าสถานการณ์ฝนนั้นส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนเนี่ยนะครับ
เหนืออีสานทางตอนล่างฝนอาจจะไม่เยอะมากนัก
นี่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังคงเน้นจุดเดิมอยู่
ถึงแม้ว่าภาคใต้ฝนจะไม่เยอะนะครับ
สีม่วงคือ สองถึงสาม เมตรยังคงเข้ามาใกล้แนวชายฝั่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
รวมไปถึงในบริเวณฝั่งอ่าวไทยก็ยังมีคลื่นที่บางจุดบางช่วงบางตอนอาจจะแรงอยู่สูงถึงสามเมตรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ